ลูกคอลูกคอเชอรี่หน่อยค่ะขึ้นเลยนะคะ มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูก
ผู้ชาย ต้องกล้า
นี่ ต้องมี

กับตู้เพลงเลยหยอดปุ๊บติดปั๊บได้อีก
นี้เลย ได้ท่อนอยากร้องนะ พอพอพอพอ
มาสบอกว่าช่วยเล่าข่าวพี่ก่อน

เพราะพูดถึงนี่เลยค่ะพี่สามารถพยักรุณ
หรือว่าที่เรารู้จักคนดีก็คือพี่มาสนั่นเอง

วันก่อนนะคะมีโอกาสได้เจอพี่สามารถพยักอรุณเนี่ย

ถ้าไม่พูดว่าอายุเข้าเลขหกเนี่ย

นะคะเพราะว่าหน้าตาพี่แกยังดูเด็ก

เห็นแบบนี้นะคะก็อดแซวพี่สามารถไม่ได้นะคะว่า

โอ้โหยาวนานมากหลายปีแล้วเจ็ดปี
แล้วนะคะชื่อน้องมอสอายุห่างกันเท่าไหร่
รู้ไหมคะสามสิบปีเฮ้ยมันแบบอายุขนาดนั้นเลยเว้ยเฮ้ยยังไง
อยู่กับเขาเรามีความสุขเขาดูแลเราก็โอเคแล้วแหละ
อย่างนั้นเราไม่ค่อยได้หวานออกสื่ออะไรสักเท่าไหร่
คบเด็กทำให้แบบว่าดูแบบสดใสดูยังเป็นหนุ่มตลอดใช่ไหมคะ
มันก็มีส่วนนะผมว่าเพราะถ้าเราไม่มีตรงนี้
มันก็ปล่อยตามเรื่องตามราวไปตรงนู้นตรงนี้มันก็อาจจะดูแก่ได้อยู่
ก็ยอมรับอยู่ว่าอยู่กับเขาเขาดูแลเราดีมาก
คือทำให้เราแบบหนุ่มตลอดเวลาสดใส
อารมณ์ด้วยมั้งฮะเพราะผมเป็นคนที่ไม่เครียดไม่อะไร
อารมณ์ใจเย็น พูดนิ่มๆอยู่อย่างนี้ครับ

นี่อันนี้ก็เรื่องจริงนะพี่พี่พูดนิ่มน้ำเสียงพี่หวานโดนใจมาก

อีกหนึ่งเรื่องที่ว้าวไม่ต่างจากเรื่องมีแฟนเด็กค่ะ
พี่เนี่ยอยู่ในวงการมา สามสิบ ปีนะคะ ไม่เคยได้รับบทร้ายเลยนะคะ
ที่ผ่านมารับบทคนดีตลอดเลย
สู้ชีวิตพ่อพระเอกพ่อนางเอกค่ะ

งานนี้เลยบอกผ่านเราผ่านไปบอกผู้จัดนะคะ

พี่นี่ก็ร้ายได้นะต่อยได้เตะได้ด้วย

ส่วนมากก็จะเป็นบทคนดีหมด

เราก็อยากเล่นเป็นแบบเป็นตัวร้ายสัก
ไม่เคยเล่นเราก็อยากเล่นอยู่
เราก็อยากเล่นอยู่ยังไม่เคยเลย

ตายแล้วถ้าพี่มาสเป็นแบบคนร้าย
พี่แจ๊กรีนก็ต้องเป็นนางร้ายสิ

รอติดตามแล้วกันนะ